คุณผู้ชมแล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงวันก่อนคืนหมาหอน
โค้งสุดท้ายแบบนี้หลายพื้นที่ก็ดุเดือดนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชหน่อย
เพราะว่าผู้สมัครคู่แข่งเนี่ยเขามีการให้หัวคะแนนไปสร้างหลักฐานเท็จ
แล้วก็อ้างว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ
สร้างหลักฐานต่างขึ้นมาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
รองพบตรก็มีการสอบปากคำเข้ม
แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วด้วยนะคะ
โดยพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เข้าสอบปากคำนายดีสิมตมะ ซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเสริงสาง
และนายประยุทธ์บัวประดิษฐ์เป็นหัวคะแนนพักการเมืองพักหนึ่งค่ะ
หลังจากที่สองคนนี้ถูกตำรวจภูทรเสริงสางแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยตรวจสอบ
แล้วก็ไปรู้ว่ามีความเกี่ยวข้องรวมถึงเชื่อมโยงกับการจ่ายเงิน
เพื่อซื้อเสียงในการเลือกตั้งผู้แทนรัศดร
แล้วตอนแรกเนี่ยนะคะนายดีเนี่ยชาวบ้านหนองหลักศิลาอำเภอเสริงสางเนี่ย
นำเงินบรรจุใส่ซองขาวสามซองแล้วในซองนั้นน่ะมีเงินแบงค์พันอยู่ซองละใบ
รวมสามซองก็ สามพัน บาท แล้วก็มาแจ้งบอกว่าเนี่ย
พักการเมืองพักนึงเนี่ยมาซื้อเสียงแต่ทีนี้พอสอบปากคำไปมา
นายดีก็สารภาพมาบอกว่า ผมเนี่ยได้รับการว่าจ้าง
จากนายประยุทธ์ นายประยุทธ์ที่เป็นหัวหน้าคะแนนพรรคการเมืองที่เป็นหัวคะแนนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยนะ
ซึ่งให้มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจ
ว่าได้รับเงินมาจากนายใบเชิดชื่อเป็นหัวคะแนนพักใหญ่
เป็นพักคู่แข่งกันนะคะเพื่อให้เลือกสอสอพักนั้น
และไอ้เงิน สามพัน บาทที่มาลงบันทึกประจำวันเนี่ย
จริงคือนายประยุทธ์เนี่ยเขาเพิ่งมอบให้ที่หลังอำเภอเสริงสาง
คือพอให้เงินเสร็จแล้วปั๊บเอาไปเลยไปเลยขึ้นไปแจ้งความเลย
เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนมันมีความซับซ้อน
เพราะว่าตอนแรกกล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะครับว่าตกลงแล้ว
นายดีเป็นใครมาจากใครจ้างมาเพื่อให้เอาเงินไป ให้กับคนที่จะมาลงคะแนนนะครับ
ค่ะ ทีนี้นายประยุทธ์ก็ยอมรับนะ ว่าเป็นคนสร้างหลักฐานเท็จขึ้นจริง
แต่ที่ทำไปเนี่ยคือไม่รู้อะไม่รู้เจตนาแล้วก็ไม่รู้ข้อกฎหมายด้วย
คือรู้แค่ว่านายดีต้องการตังค์ไปใช้จ่าย
แล้วก็ต้องการให้ในดีไปแจ้งความกับตำรวจหน่อยว่าพักการเมืองคู่แข่งซื้อสิทธิ์ขายเสียง

โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จ
เพื่อที่จะกล่าวหาโจมตีผู้สมัครคู่แข่งจริง
เรื่องนี้มันต้องแยกเป็นสองคดีค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องคดีขายเสียงคดีหนึ่งนะ
อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ
และตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
คุณผู้ชมจะงงนะว่าพักไหนกับพักไหน
จริงแล้วเนี่ยมันเปิดเผยออกมาแล้วเพราะเมื่อวานเนี่ย
นายสุภาชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทย
เขาออกมาชี้แจงกรณีนี้ที่นายดีเนี่ย
เป็นชาวบ้านอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
กล่าวหาผู้สมัครพักภูมิใจไทยว่าซื้อเสียง
บอกว่าผู้กล่าวหาว่าพักภูมิใจไทยซื้อเสียงคือนายดีคนนี้นะครับ
แล้วบอกว่ารับเงิน สามพัน บาทจากนายสมนึกและนายใบเชิดซื่อนะครับ
ให้ไปเลือกผู้สมัครของพักภูมิใจไทย
แต่ต่อมานายดีไปพบกับเจ้าหน้าที่ทหาร
แล้วก็ไปสาภาพกับเจ้าหน้าที่ทหารบอกว่าไปรับเงินจริง
แต่ไปแจ้งความหลังจากนั้นสำนึกผิด
บอกว่าจริงแล้วไปรับมาจากอีกพักหนึ่ง
เพื่อที่จะเป็นการเหมือนว่าเอามากล่าวโทษกับพักภูมิใจไทย
มันเป็นสองพักก็คือภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐนะครับ
เขาออกมาให้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ

คือกรกตก็บอกว่ามีแอปพลิเคชันหนึ่ง

ถ้าเกิดว่าพบการทุจริตการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
สามารถแจ้งผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยนะคะ